พาไปดูที่ชนบุรีนะครับ
เป็นการประกวดหนูน้อยผ้าไหมไทย
เพื่อให้หนูน้อยวัยสามขวบถึงสิบขวบนี้ครับ
ได้ร่วมแสดงความสามารถ
แล้วก็ร่วมแสดงออกถึงความกล้านั่นเองนะครับ

แต่ละนาง โอ้โ ห Big T Extra

นี่เป็นงานที่น่ารักมากนะครับ

เพื่อจะมาคว้ารางวัลในโครงการประกวดหนูน้อยผ้าไหมไทย

เพื่อสนองพระราชปนิษฐานในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศ

เพื่อให้เยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
ตระหนักถึงวัฒนธรรมการแต่งกายด้วยผ้าไทย
และส่งเสริมรายได้ของชุมชน
นี่หนูน้อยคนนี้คว้าไมค์เหมือนจะตอบอย่างมั่นใจค่ะ
คือก่อนประกวดเขาจะต้องมีการแสดงความสามารถ
หรือว่าพูด คำขวัญจังหวัดหรืออะไรสักอย่างแนะนำตัว

ดูสิมั่นใจเดินออกมาตอบเลย

งานนี้นะครับเขาเปิดโอกาสให้เด็กนะฮะ
ทั้งผู้ชายและผู้หญิงอายุ สามถึงสิบ ขวบนะครับ
จำนวน ห้าสิบห้า คนได้แต่งกายด้วยชุดผ้าไหมไทย
ด้วยความภาคภูมิใจและความสวยสดงดงาม
เด็กหลายคนยังไม่เคยแต่งแม้กระทั่งชุดแบบผ้าไทยเลย
แต่คราวนี้ได้มาแต่งแบบนี้ขึ้นเวทีประกวดแบบนี้
มงกุฎแบบนี้โอ้โหเป็นความยิ่งใหญ่ของน้องเขาด้วยเหมือนกันนะครับ
แล้วก็โชว์ความน่ารักความสามารถ

แต่บางคนก็ร้องไห้เหมือนกันนะ
อย่างที่เราเห็นนี้นะครับไม่เป็นไรลูก

ก็มีเด็กชายที่แต่งตัวเป็นเด็กหญิงด้วยนะคุณ
สวมใส่ชุดผ้าไทยผ้าไหมสวยงาม
พอเอ่ยชื่อว่าเป็นเด็กชายเท่านั้นแหละ
สร้างเสียงฮือฮาแก่ผู้ชมและผู้ปกครอง
ที่ตามมาเชียร์ลูกหลานของตัวเองด้วย

คนนี้นี่เ อง คนนี้ นี่เอง

ถักทอไว้เป็นผืนผ้า ภูมิปัญญา